คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุนี้ครับ
คราวนี้โดนอะไรฮะเกิดเป็นอุบัติเหตุครับ
รถบรรทุกพ่วงบรรทุกแผ่นปูนสำเร็จรูปมาเต็มคัน
ไปไหน ไปไหนอะไรไม่ได้เลย
รถใหญ่พอมาถึงคอสะพานแบบนี้ไปต่อไม่ได้
เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ไหว
ก็สะพานนี้มันเล็กไงคุณเขาไม่ให้รถใหญ่แบบนี้ผ่านนะ
จริงคนขับต้องลงไปดูหน่อยนะ

นี่ที่เกิดเหตุคือสะพานข้ามคลองสำโรงภายในซอย
บุญธรรมอนุสรอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
รถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อนะฮะซึ่งมีนายอารันเอี่ยมช้อยเป็นคนขับ
ขับมาติดแงกอยู่ที่คอสะพานไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ
สะพานดังกล่าวเป็นสะพานข้ามคลองเล็กนะครับ
ที่ไม่ให้รถบรรทุกหกล้อขึ้นผ่านรถใหญ่ขึ้นผ่านไม่ได้
ตำรวจสพบางแก้วและพลเมืองดีก็ต้องคิดหาวิธีสิคุณ

ที่ติดแงกแบบนี้จะเอาออกมายังไงดีนะฮะ
เพราะว่าต้องรีบปฏิบัติการก่อนฟ้าสางเพราะอะไรคุณ
เดี๋ยวพอฟ้าสางแล้วเดี๋ยวจะมีประชาชนใช้รถสัญจรผ่านไป

เขาจะใช้เส้นทางตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปกันไม่ได้
ทุกคันจะมาติดแงกกันแบบนี้นะครับ
ก็มีทั้งโรงเรียนทั้งโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะท่าสะพานเปิดใช้การไม่ได้
ทีนี้ชาวบ้านต้องอ้อมไปกว่าสิบกิโลเมตร
ตำรวจประสานขอรถยกหกล้อสองคันมาพ่วงต่อกันเลยคุณ
พร้อมใช้สลิงดึงรถคันนี้จนสำเร็จ

ไม่งั้นเดี๋ยวกำลังไม่พอในการดึงนะครับ
โดยนายอารันคนขับรถพ่วงบอกว่า
เขาขับรถบรรทุกแผ่นปูนสำเร็จรูป

จะมาส่งของให้ลูกค้าที่ไซส์งานใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
แต่ผมไม่รู้เส้นทางครับ
ขับมาเรื่อยกระทั่งมาถึงสะพานที่มีความสูงและความชัน
ระหว่างที่ผมตัดสินใจขับขึ้นสะพาน
ปรากฏว่ามันเหมือนรถไม่มีแรงถูกดึงถูกฉุดอะไรไว้นะ
แล้วก็รถมันไหลครับไปติดคอสะพาน

ก็ค้างเติ่งกันอยู่แบบนี้นะครับ
อะหนึ่งเหตุแล้วนะ มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่นครราชสีมานะครับ ค่ะ

แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุจากฝนตกถนนลื่นนะครับ
ที่เกิดเหตุเกิดบริเวณทางโค้งวรรณศาสตร์ถนนสายสามศูนย์
ฝั่งขาเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
รถบรรทุกหกล้อคันใหญ่ยักษ์นี้นะครับ
บรรทุกเหล็กเส้นมาเต็มคันแล้วครับ
ก็ ล้อตกไปอยู่บริเวณร่องกลางถนน
แล้วก็ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถสองคน
ก็คือนายจีรายุทธ์ปากดีหวานเป็นคนขับ
แล้วก็นางสาวน้ำค้างด่านตาดทอง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องนำเครื่องตัดถ่าง

ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกทั่วร่างกายนะครับ
ยังพอที่จะสอบถามสอบปากคำได้
สอบประคำคนขับคนขับบอกว่าก็ขับรถบรรทุกเหล็กเส้น
เพื่อจะนำไปส่งให้กับนายจ้างที่อุดรธานี

แล้วก็ถนนลื่นบังคับรถเอาไม่อยู่นะครับ
ก็เลยพุ่งลงร่องกลางถนนชนเสาไฟฟ้าแทบล้มนะฮะ

ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวต่อไปนะครับ